อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนบอลติดตามก็คือเรื่องของกวินธรรมสัจจนันท์นะครับ

ผู้รักษาประตูดิกรีทีมชาติไทย
ที่ได้ย้ายจากโอเอชเว่นนะคะ
ทีมในศึกเจลีกของญี่ปุ่นออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ในทวารดริกีทีมชาติไทยชุดใหญ่
จะมีชื่อร่วมศึกกับทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบ อย่างแน่นอน สัญญายืมตัว หนึ่ง ปีนะคะ
จะนานไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ส่วนกำหนดการของกวินนะคะในการไปญี่ปุ่นค่ะก็จะต้องรอเรื่องเอกสารวีซ่านะคะ
ซึ่งก็น่าจะแล้วเสร็จในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
หลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์วันเสาร์ก็จะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
แล้วก็จะตรวจร่างกายวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ต่อไปเลยค่ะ